แฟนมิตสุดอบอุ่นคุณผู้ชมค่ะ
หลังจากที่พี่แพทย์ของเรานะ

ให้ได้หายคิดถึงกันได้สองปีแล้วคุณผู้ชมค่ะ

ก็เลยจัดงานแฟนมิตให้หายคิดถึงกันไปเลย

มกราคมนี้เป็นวันครบรอบสองปี

ให้กับแฟนที่รักแล้วก็สนับสนุน

รับจำนวนจำกัดนะพี่แจ๊คหนึ่งร้อยห้าสิบคนเท่านั้น

ที่จะเกิดขึ้นบอกเลยว่าเต็มอิ่มแน่นอน
โมเมนต์ต่างไม่ว่าจะเป็นเสียงดนตรี

แล้วพูดก็พูดไปเผลอแป๊บเดียว

ปีแล้วนะซึ่งที่ผ่านมาก็จะเห็นว่า

ทำมาหมดแล้วล่ะค่ะถามว่าสองปีนี้
ปรับตัวไปในทิศทางไหนยังไงได้บ้าง
วันที่สี่มกรานะฮะหลายคนอาจจะทราบแล้วนะ

ที่ผมนะฮะได้กลับออกมานะฮะ

และจัดในวันที่ สี่ มกราคมนี้นะฮะ

แฟนคลับเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบท่านเท่านั้น

ทำช่อง YouTube ทำรายการ YouTube
ดีใจกับคนที่จะได้ไปงานด้วยนะคะ
เห็นแววมาว่าล่าสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ คน